หลายคนบอกร้านเดิมซ้ำมันเบื่อแล้ว

เขาบอกว่าเป็นร้านเจในตำนาน
ติดตามร้านนี้ในสบัดรอบกรุง
ว้าว น่ากินน่าทานคือมองผิวเผิน
มองแรกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นอาหารเจ

มันดูเหมือนแบบอาหารปกติทั่วไปเลยนะ

บอกชื่อร้านก่อนเลยค่ะหลายคนบอกว่าไหนชื่อร้านอะไร

อาหารเจครัวคุณน้อย อยู่ที่ไหนล่ะ ที่ตรอกโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
กรุงเทพมหานครนี่แหละนอกจากเมนูอาหารที่มีราดหน้า
มีลักษณะเป็นอาหารจานเดียวอะนะคะเขาบอกว่ามีอาหารทานเล่นด้วย
นี่กำลังทอดเลยเผือกทอดใช้เท้าทอดข้าวโพดทอด
เต้าหู้ทอดป่อเปี๊ยะทอด โอ้โหงั้นเอาทุกอย่างที่เป็นของทอดอะ
เอามาเลยเอามาเลยชิ้นละสิบบาทเองด้วย
ถูกมากนะส่วนชิ้นละยี่สิบบาทที่จะมีกวงเจียงเผือก
แล้วก็ชัยเท้านะคะเขาบอกว่าที่นี่กรอบกรุบไม่อมน้ำมัน
อร่อยจริงและถ้าเป็นอาหารจานเดียวนะชามละ
ฮะ นึกว่าสี่บาท สี่สิบบาท สี่สิบบาท ถูกมาก
เปิดขายมาสี่สิบปีแสดงว่าการันตีความอร่อยถูกไหม

ข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ